ว่าเป็นภาพกระต่ายสีขาวนะคะแต่มันอยู่ในสภาพที่ขาดสองท่อน
หัวไปทางตัวไปทางคือแล้วก็มีของเหลวสีแดงเต็มเลย
ในภาพที่เจ้าของโพสต์เขาโพสต์เขาก็ไม่ได้เบลออะไรหรอก

เอาเป็นว่ามันเป็นกระต่ายตัวสีขาวที่ตัวก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะ

กระต่ายก็ไซส์ที่เราเห็นนะคะไม่เกินไม่เกินสักแบบปลายนิ้วมาถึงข้อมือค่ะ

แต่สภาพก็คือ หัวเนี่ยหลุดออกมาจากจากตรงคอเลยอะถูกตัดเลยอะ

ขาดออกมาเป็นสองท่อนนะคะมันชื่อข้าวปุ้นนะคะกระต่ายตัวนี้

เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาภายในครอบครัวแล้วก็มาตกรับกรรมที่เจ้ากระต่ายตัวนี้แหละค่ะ
รับแจ้งจากชมรมคนรักกระต่ายแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับโพสต์ของผู้ชายคนนึง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามาโพสต์ในเพจเพื่อหาบ้านให้น้องกระต่ายชื่อข้าวปุ้น
โดยบอกว่ามีคนเกลียดกระต่ายตัวนี้หาบ้านให้น้องหน่อย
สมาชิกในเพจก็เร่งติดต่อนัดหมายหาคนเลี้ยงรายใหม่ที่จะมารับเลี้ยงกันเลยค่ะ
ต่อมานะคะไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นเองผู้โพสต์คนเดิมเนี่ยค่ะ
โพสต์อีกครั้งคราวนี้มาพร้อมภาพเลยแล้วบอกว่าไม่ต้องหาคนเลี้ยงแล้ว
เพราะว่าข้าวปุ้นเนี่ยตายแล้วเล่าเรื่องให้ฟังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเริ่มมาจากนกกรงหัวจุก คือยายของภรรยาเขาเนี่ยไปทุบกรงนกกรงหัวจุกของน้า
ของภรรยานะ ซึ่งภรรยาเลี้ยงกระต่ายสีขาวตัวนี้ไว้ชื่อข้าวปุ้น
เป็นของเขากับของภรรยาแล้วปรากฏว่าเจ้าข้าวปุ้นเนี่ยค่ะ
โดนตัดคอขาดแบบนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้แหละค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจโทสิทธิพงษ์ปัญจนะ
รองผู้กำกับสอบสวนหัวหน้าสพนาขาว ก็ลงพื้นที่
แต่คนโพสต์ที่เป็นเจ้าของกระต่ายเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะ
แต่ไปสอบถามแล้วเนี่ยเขารู้มาว่าบ้านหลังนี้นะ
ลูกชายเลี้ยงนกกรงหัวจุกอ่าหลานสาวเลี้ยงกระต่ายครับ
แม่เนี่ยไม่อยากให้ลูกชายเลี้ยงนกกรงหัวจุก เลยไปทุบกรง
แต่ไม่ได้ฆ่านกนะคะ ไปตรวจสอบดูแล้วนกยังอยู่ครบหมดทุกตัว
แล้วอยู่ผ่านมาไม่นานกระต่ายของหลานสาวก็ถูกฆ่าตัดคอค่ะ
เจ้าของกระต่ายก็เลยถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก พอสอบสวนเจ้าของนกกรงหัวจุก
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้านั่นแหละนะก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้เป็นคนฆ่าตัดคอกระต่าย ทีนี้ล่าสุดทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
นางคำตาชาวป่าวัยหกสิบสองปีผู้เป็นยาย นางสาวสิริถาพรวงแก้ว
วัยสิบแปดปีหลานสาวแล้วก็นายรัชชาแซ่เต็งอายุยี่สิบสามปี
หลานเขยซึ่งหลานสาวกับหลานเขยก็คือเจ้าของของกระต่ายข้าวปุ้นนี่แหละ
และแล้วก็แม่เออแล้วก็ยายยายนี่คือคนที่ว่าไปทุบ
ไปทุบกรงหัวนกกรงหัวจุกใช่ค่ะยายที่ว่าก็คือแม่ของน้า
ครับอะเรียงลำดับครอบครัวกันแบบนี้นะคะสามคนพากันมาที่สพนาขา
พบพนักงานสอบสวนแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าข้าวปุ้นอะ
นายรัชชาหลานเขยเป็นคนซื้อมาให้หลานสาวของเธอเลี้ยงเพราะว่ารักกระต่ายเป็นชีวิตจิตใจมาก
แต่ในบ้านมีปัญหากันเรื่องเลี้ยงสัตว์เพราะว่านายคมคายรอดบุญมา
ลูกชายวัยสามสิบสองปี ชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก
แต่แม่ไม่ชอบเลยเพราะมันเสียงดังแม่รำคาญ
แม่เลยไปทุบกรง ไปทุบแต่ไม่ได้ฆ่า
แล้วก็บอกลูกชายเนี่ยบอกเอาไปเลี้ยงที่ทุ่งนาได้ไหม
มันดังหนวกหูมากมันร้องอยู่นั่นน่ะ

ทีนี้จังหวะที่แม่กับลูกชายทะเลาะกันอยู่
ตัวหลานสาวเจ้าของกระต่ายค่ะอยู่ในห้อง
แต่พอออกมาจากห้องเนี่ยสิ่งที่เจอคือซากข้าวปุ้นค่ะ
หัวไปทางตัวไปทางแล้วเลือดก็ไหลนองเต็มพื้นเลย
หาบ้านให้น้องเพราะว่าอยู่ที่นี่มันก็มีปัญหามีอะไร
พอจากนั้นสักประมาณสิบห้านาทีออกมาก็เห็นน้องไม่อยู่
ว่าจะถามน้าแกเฉยว่า

ใครทำน้าแกก็เลยว่าน้าแกทำ
ผมเลยเงียบไปก่อนช่วงหนึ่งผมคิดไปคิดมาโพสต์ลงกลุ่ม
ทำไมแกถึงทำอะแกบอกเหตุผลไหม

น่าจะเป็นประชดมากกว่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้ายึดตัวเจ้าของกระต่ายเป็นหลัก ค่ะ
เท่ากับว่ายายกับน้าทะเลาะกัน
เรื่องยายไม่พอใจที่น้าเลี้ยงนกกรงหัวจุก

แล้วบอกให้ไปเลี้ยงนอกบ้านได้ไหมรำคาญ
อยู่ดีกระต่ายของตัวเองตายด้วยการถูกตัดคอ

ก็เลยตอนนี้คือเขาเชื่อว่า

เชื่อว่าเป็นการฆ่าประชดประชัน

ตำรวจจะเชิญนายคมคายรอดบุญมาน้าชาย

แม้ว่าช่วงบ่ายจะให้การปฏิเสธแล้วว่าไม่เกี่ยวข้อง

ก็จะต้องโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะคะ อืม ความจริงก็เรื่องของคนทั้งนั้นนะ
ใช่คือสัตว์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะอืม